นี้เนี่ยเป็นชาวฮอนแลนด์ค่ะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะ
แต่ว่าไปหาตำรวจด้วยสภาพเลือดอาบหน้าค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณได้ดูว่าที่พูดมันไม่ได้เกินจริง
นั่นไง เลือดถึงเสื้อคุณเลอะลงมาเต็มเสื้อตรงนี้หมดเลยนะคะ
และอันนี้เราต้องย้อมสีภาพเอาไว้แต่จริงแล้วมันคือเลือดแดงสดเลย
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะคะนายอัลฟอนฮูเบอร์ไมเยอร์ค่ะ
อายุเจ็ดสิบสองแล้วค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีทางด้านของนายอัลฟ
กระเพกเดินมาเลยแล้วลักษณะเป็นผู้ป่วยอำมพลึกครึ่งซีกด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งพ่วงข้างแบบนี้มาที่ป้อมตำรวจสายตรวจทุ่งคาค่ะ
อย่างที่บอกว่าเลือดอาบหน้าจมูกเบี้ยวแล้วก็หักอีกต่างหากนะคะ
ก็เข้ามาแจ้งค่ะแจ้งตำรวจบอกว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายมา
เล่าแบบนี้ว่าเขาไปเช่าบ้านอยู่หลังนึงซึ่งก็อยู่จนถึงทุกวันนี้นี่แหละ
บ้านหลังนี้เช่าอาศัยมาสามปีแล้วจ่ายค่าเช่าในราคาเดือนละแปดพัน
เจ้าของบ้านอยู่ดีบอกจะมาขอขึ้นค่าเช่าเป็นหนึ่งหมื่น
ตัวเขาเองเขาก็ไม่เห็นด้วยสุดท้ายมีปากเสียงกัน
ระหว่างเถียงกันมีชายไทยไม่รู้มาจากไหน
ตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้เป็นคนกลุ่มเดียวกับเจ้าของบ้านหรือไม่
เข้ามาชกที่หน้าเขาอย่างแรง
เขาเนี่ยหน้าหงายเลือดทะลักไหลออกปากจมูกเลยนะคะ

เพราะรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้เพราะตัวเองป่วยเป็นอำมพลึกค่ะ
สุดท้ายเลยมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะ

ก็อธิบายให้ฟังเขาจะขึ้นค่าเช่าเนี่ยนะครับ
อยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วก็เลยพูดไทยค่อนข้างชัดค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจก็รับแจ้งความนำตัวนะคะ

ทำแผลที่โรงพยาบาลตรวจร่างกายเอาผิดค่ะ

คุณเชื่อไหมว่าห่างจากป้อมตำรวจสายตรวจทุ่งคาแค่สามกิโล
ชาวบ้านเห็นแบบนี้วิภาควิจารณ์กันอย่าบอก

เพราะทางด้านนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายนี้

อยากให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะครับ